ก็บนท้องถนนนะครับปฐุมธานีกลางดึกคืนที่ผ่านมา
รถคันนึงเนี่ยถูกผู้ชายสามคนที่มากับอีกคันนึง
จอดประกบแล้วลากตัวลงมานี่ถีบเข้าไปก่อนเห็นไหม
ตอนยังอยู่บนรถ แล้วเดี๋ยวดึงตัวออกมานะฮะ
ยาริสสี ส้มส้มน้ำตาลน้ำตาลคันนี้เนี่ย
คนขับถูกดึงออกมานี่แล้วรถไหลไปอยู่ตรงนู้นด้านซ้ายนู้นนะฮะ
แล้วถูกกระทืบอยู่กลางถนนตรงนี้เลย
นี่ดูดิคันอื่นต้องจอดรอนะฮะ แล้วเจ็บหนักเลยนะคะ
คนที่ถูกทำร้ายคนนี้ ปางตายอะครับโอ้ดูนี่เห็นไหมฮะ
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทที่คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากถูกรุมทำร้ายเนี่ยแล้วรถนี่ไหลมาอยู่ข้างทางนี่นะฮะ
เจ้าของรถคนที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ในสภาพเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดครับ
นี่นั่งไม่ไหวแล้วต้องนอนเลยฮะ

สักพักเดียวต้องลงไปนอนเลยนะครับ
เขาเป็นนักดนตรีกลางคืนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
นี่ทางชาวบ้านก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน

แฟนสาวของคนเจ็บบอกว่า
คนเจ็บเนี่ยคือกิติเมื่อคืนนี้ไปรับเงินค่าจ้างที่ร้าน แล้วมีปากเสียงกับกาดในร้าน ที่เคยไปเล่นดนตรีอยู่ แต่ที่ร้านไม่มีอะไรบานปลายนะ ค่ะ
พอขับรถออกมาเนี่ยเนี่ยกลางถนนนี่แหละ
มาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุ ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
อยู่ดีเนี่ยฮะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้เลย
เพื่อจะไปรอรับเงินเดือนที่ทำงานแต่แฟนหนูออกแล้ว
แล้วพอไปถึงที่ร้านเนี่ยแฟนหนูก็มีปากเสียงกับนักร้องนักร้องที่วง
และทีนี้พอมีปากเสียงกันกาดเนี่ยเหมือนเขาจะเข้ามาห้าม
แล้วเขาก็เลยดึงตัวแฟนหนูออกมาข้างนอกแล้วก็ตบหน้าแฟนหนูไปสองที
แฟนหนูจำได้และด้วยความที่แฟนหนูโมโหเขาก็กลับบ้าน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างภาพ
แต่เขาคาดว่าไม่ใช่เรื่องของกาดที่ร้านหรอก มาเจอกันที่กลางถนนนี่แหละนะฮะ ค่ะ
นี่ล่าสุดอาการกระโหลกร้าวบาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
สพคลองหลวงล่าสุดจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับสามคนนะครับ
นายสุวัสดิ์อายุสามสิบสามนายธนรัฐอายุยี่สิบห้า
และนายจักราวุธอายุสามสิบสองทั้งหมดเป็นพนักงานของโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมแถวนั้น
นี่ฮะจับได้พร้อมกับชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุเลย
ทั้งสามเนี่ยอ้างว่าฝั่งคนเจ็บเนี่ยตอนขับรถมาตะโกนให้ของลับพวกเขา
ก็เลยลงไปทำร้ายกันไปดักรถแล้วก็เนี่ยฮะ
เปิดประตูถีบเขาแล้วดึงเขาลงมา มันมีจังหวะที่ใช้มีดฟันเขาด้วยนะ

คนก่อเหตุบอกไม่ได้ตั้งใจจะใช้มีดนะคุณเขียนมาสอน
มันหยิบผิด จะหยิบเหล็กแป๊บโอ้โหนี่ แทบไม่ต่างกันเลย

หยิบผิดหยิบเป็นมีดอะสิ ค่ะ
ผมผิดอะไรไหมถ้าจะได้ขอโทษเขาแต่ว่าอย่างที่บอกเขาจอดปุ๊บผมก็เลยไปถามพี่พี่ด่าควายพวกผมทำไมเนี่ยด่าผมทำไม
คือสรุปเนี่ยจากการสอบปากคำของคนก่อเหตุนะฮะ
ตำรวจบอกว่าคนเจ็บเขาเครียดตอนไปรับเงินที่ที่ร้านแล้วมีเรื่องกับกาด
ก็ขับรถกลับบ้านแล้วก็ขับรถไปสะบดพูดจาเสียงดังไป
คู่กรณีสามคนก็ขี่รถผ่านมา
เขาก็คิดว่าไปว่าเขาก็เข้าไปถาม
แล้วก็อ้างว่าก็โดนต่อว่าอีกก็เลยเนี่ยฮะมีการลงไม้ลงมือทำร้าย
ร่างกายกันก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปนะฮะ อีกสักครู่กลับมาครับ ค่ะ